อันนี้เนี่ยอีกหนึ่งความเชื่อ
ไปที่วัดวัดหนึ่งที่พระนครศรีอยุธยาค่ะ

เขาบอกว่าเดือนตุลาคมคนตายเยอะแล้ว

เพราะฉะนั้นเดือนนี้ขออนุญาตงดตายชั่วคราวค่ะ

ประกาศวัดมณฑลประสิทธิ์ในอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เขียนป้ายชัดเจนงดตายชั่วคราวเพื่อทำการบูรณปฏิสังขรณ์เมนจ้า
คนเห็นเขาก็เดี๋ยวนะพี่พี่มันห้ามกันได้เหรอคะเรื่องความตายเนี่ย อืม
ทีมข่าวเราเลยไปสอบถามมาให้นะคะเขาบอกว่าคือจริงแล้วเนี่ยมันติดเอาไว้เป็นการแก้เคล็ด
เพราะว่าตลอดเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยเมนนี้เนี่ยชาปนกิจศพไปสิบห้าศพแล้วในเดือนเดียว

ซึ่งปล่องเมนอะมันร้าวแล้วก็ชำรุดเลยวัดก็เลยติดป้ายแก้เคล็ดบอก
ไปวัดอื่นดีกว่า เออฟังเสียงชาวบ้านเขาหน่อยสิ
เยอะปีที่เดือนที่แล้วอะ ศาลาไม่พอใส่อะศาลาไม่พอสามสามที่
ต้องต้องไปวัดอื่นด้วย เดือนเดือนเดียวสิบสองศพอะ เยอะเยอะเขาก็เลยทำแบบทำเคสไว้ทำเคสไว้เฉยแล้ว แก้เคส เดือนนี้มีเผามาเกือบ
เกือบทุกอาทิตย์นะครับ แล้วที่เมนข้างในมันแตก หรือปล่องแตกแล้วก็ข้างในมันแตก
ชาวบ้านว่าแบบนั้นแล้วพระท่านล่ะว่ายังไง
ไปถามพระลูกวัดค่ะพระลูกวัดก็บอก
ว่าเดี๋ยววัดเนี่ยจะปลดป้ายนี้ทิ้งออกไปแล้วล่ะ
ชาวบ้านถามเยอะเหลือเกินกลัวจะมีการเข้าใจกันคลาดเคลื่อน
พระท่านย้ำแบบนี้นะคะว่าเรื่องตายเป็นเรื่องธรรมชาติ
มันห้ามกันไม่ได้หรอกถ้าหากต้องทำพิธีชาปนกิจศพ
เนี่ยวัดก็ยินดีแล้วพร้อมที่จะทำพิธีให้ตามประเพณี
ที่ผ่านมาศพที่นำมาเผาในวัดมณฑลประสิทธิ์ก็เป็น
ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลวังน้อยที่อยู่ใกล้กับวัดนี่แหละ
บางส่วนก็เป็นชาวบ้านในตำบลคลองห้าอำเภอคลอง
หลวงจังหวัดปฐุมธานีที่อยู่อีกฝั่งคลองตรงข้ามกับวัด
ด้วย ก็คืออย่างที่บอกคือติแก้เคล็ดเฉยๆแต่ถ้
มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาจริงมันห้ามกันไม่ได้อยู่แล้ว
แล้ววัดก็ยินดีทำพิธีให้นะ ให้แหละนะครับ